ส่วนวันพรุ่งนี้เป็นวันตรุษหรือว่าวันเที่ยวนะฮะหลายคนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหยุดทำงานกันหน่อย
จะต้องไปเที่ยวกันแล้วเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปหลายสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำให้คุณผู้ชมได้เห็นกันหน่อย
โอ้โหนี่คุณดอกไม้สีแดงสดใสต้อนรับเทศกาลตรุษจีนสีแห่งความเป็นมงคลเลยนะ
คุณผู้ชมดูสิขนาดเราใช้โดรนบินถ่ายเนี่ยโอ้โหยังเก็บภาพแทบจะไม่หมดเลย
เพราะสารที่ใหญ่โตมากนะครับนี่คือสวนดอกไม้น้องใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอแม่บริมนะครับตอนนี้มีดอกเซโลเซียหรือว่าดอกสร้อยไก่ญี่ปุ่น
สีแดงสดเบ่งบานเต็มท้องทุ่งบนพื้นที่กว่าสิบไร่เลยนะครับ
ซึ่งเจ้าของสวนดอกไม้แม่บริมเชียงใหม่ก็คือคุณออสนะครับคุณพงชาญสินทรสวัสดิ์
เนรมิตเป็นทุ่งดอกไม้โทนสีแดงในช่วงนี้ให้เป็นสีมงคลสีนำโชคนำลาบนะครับ
ตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนเพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
คือกว่าที่ดอกไม้มันจะออกดอกได้บานสะพรั่งแบบนี้นะคุณ
คือตัวเจ้าของเขาต้องเตรียมการนะต้องเตรียมการไว้ว่าจะให้ออกดอกในช่วงเทศกาลตรุษจีน
แล้วก็จะเอาเนี่ยโอ้โห ดอกให้มันเป็นสีแดงทั้งหมดทั้งทุ่งแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้นะฮะมีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเข้ามาเที่ยวชมเทศกาลดอกไม้สีแดงประจำตรุษจีนครั้งนี้กันอย่างเยอะแล้ว
แล้วก็หลายคนถ่ายรูปอวดโลกโซเชียลไปแล้วนะครับ
และอย่างหนึ่งคุณเตรียมดอกไม้สีแดงไว้ทั้งเทศกาลตรุษจีนและไว้ทั้งอีกหนึ่งเทศกาลคือ

แน่นอนทุ่งดอกไม้สีแดงก็อยากให้เนี่ยคู่รักนะทั้งที่เป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยาหรือว่าคู่รักที่เป็นแบบไม่ต้องเป็นคู่เป็นครอบครัวก็ได้นะ
เป็นครอบครัวได้จูงมือมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับมาถ่ายภาพกับดอกไม้สีแดงสัญลักษณ์แห่งความรักความโชคดีความมั่งคั่งการเฉลิมฉลองความสุขและชีวิตอันยืนยาวนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมแล้วก็คุณออโต้เนี่ย
เจ้าของสวนดอกไม้แม่บริมเชียงใหม่นะฮะก็มีการสร้างสะพานไม้ไผ่
ทอดยาวกลางทุ่งดอกไม้สีแดงสดแล้วก็สร้างกังหันลมนะฮะ
ที่มีวิวของภูเขาอยู่ด้านหลังเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามอีกหนึ่งจุดด้วยนะครับ
ปกติทำงานอยู่ที่กรุงเทพไงแล้วก็ทำมาอยู่สามสิบกว่าปีแล้ว
แต่พอเจอโควิดเล่นงานกลับบ้านที่เชียงใหม่ดีกว่า
แล้วตอนแรกก็เปิดเป็นร้านกาแฟเล็ก
รองรับนักท่องเที่ยวทีนี้ก็อะผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรด้วย
ทำสวนดอกไม้ด้วยแล้วเนี่ยค่ะมันเป็นความสวยงามจริงนะคุณผู้ชม
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสความหลากหลายของสวนดอกไม้ในพื้นที่เนี่ยนะคะ
โอ้ก็เวลาที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าอยากที่จะไปดูจังเลย
เก็บภาพเป็นที่ระลึกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราบอกพิกัดเลยดีไหมคะคุณ
ดีครับพิกัดของสวนดอกไม้แม่บริมเชียงใหม่นะฮะ
ก็อยู่ที่หมู่บ้านป่าไผ่ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่บริมนะฮะ
อะบอกพี่กัดแล้วบอกค่าเข้าชมหน่อยนะฮะ
เขาเก็บค่าเข้าชมคนละห้าสิบบาทเป็นค่าบำรุงรักษาดอกไม้นะครับ
เด็กอายุต่ำกว่าเจ็ดขวบเข้าชมฟรีเลย
เปิดบริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวันเลยนะครับ
เขาบอกว่านี่เข้าไปชมได้นะครับสอบถามเส้นทางก็ได้นะฮะ
ติดต่อไปก่อนก็ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
แล้วก็อีกเบอร์นะฮะ ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด ศูนย์ สาม สี่ สี่ แปด นั่นเอง
อันนี้ที่เชียงใหม่นะครับลงใต้กันบ้างนะครับ

ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราธานี
ชวนไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานหรือว่าเขื่อนรัชประพานั่นเองนะคะ
แหมคุณสืบสกุลดูสิภาพมุม สูง โอ้
ที่นี่เนี่ยสวยงามอยู่แล้วนะฮะขึ้นชื่อระดับโลกด้วยนะฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ตอนนี้ธรรมชาติเขาเหมือนกับได้พักฟื้นนะนะ
แล้วตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว
ผู้ประกอบการแพร่พักในเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยนะคะ
เขาก็ใช้โอกาสช่วงที่โควิดมันระบาดหนักเนี่ย
ปรับปรุงแพร่ที่พักต่างให้ดูสะอาดแล้วก็เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยว
อย่างผู้ประกอบการแพรคีรีธาราก็บอกว่าโควิด สิบเก้า ของที่สุราษฎร์เนี่ย
พอสถานการณ์คลี่คลายไม่เจอผู้ติดเชื้อมาเดือนกว่า
เจ้าหน้าที่เองเขาก็วางมาตรการในการป้องกันแบบเคร่งครัดเลย
จะให้สุราชเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัย
มากันได้ทั้งเป็นคู่รักเป็นครอบครัวเป็นหมู่คณะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วนะคะ
แล้วมีคนที่เข้าพักเป็นครั้งแรกเนี่ย
เราไปเจอคู่รักที่เป็นครูสอนภาษาสัญชาติอเมริกันคุณผู้ชม

เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
เที่ยวเขื่อนรัชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานประทับใจมาก ธรรมชาติเนี่ยสวยงามและเหมาะกับการพักผ่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเจ้าบ้านที่นี่เป็นเจ้าบ้านที่ดี ก็หมายถึงผู้ประกอบการแล้วก็คนที่นี่ด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วทั้งคู่ก็ยืนยันว่ายังไงจะต้องกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน
ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากไปสัมผัสธรรมชาติบริสุทธิ์สงบแบบนี้
ไปทำกิจกรรมที่เขื่อนเชี่ยวหลานแล้วก็เห็นน้ำเป็นสีแบบเขียวมรกฏแบบนี้

สอบถามข้อมูลที่สำนักงานทททสำนักงานสุราธานี

นี่คุณผู้ชมอย่าลืมไปเที่ยวกันเพราะว่าอะไรรู้ไหม
วันพรุ่งนี้รัฐบาลเองก็ประกาศให้เป็นวันหยุดด้วยไง
ดังนั้นเดือนกุมภาจะมีหยุดยาวสองช่วงก็มีสิบสอง สิบสาม สิบสี่ใช่ไหม
และอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงปลายเดือน

ไปเที่ยวให้มีความสุขนะฮะในวันตรุษจีนนะครับ